เต็มครับเมื่อกู้ภัยหิวไก่ทอด
แต่เจ้าหน้าที่ก็เกรงใจให้คุณ
ใส่ชุดแบบนี้เข้าไปเดี๋ยวคนในร้านเขาจะไอ้นั่นหรือเปล่า
รังเกียจเราหรือเปล่ากลัวเราหรือเปล่า
สุดท้ายเป็นอย่างไรให้คุณผู้ชมดูคลิปเต็มนะครับ

นั่งรอรถได้เดี๋ยวพี่จัดการให้ แล้วเขาจะ
เขาเขาซื้อให้เลยเหรอ?

ขอบคุณมากเลยครับพี่ครับ

เขายืนเก้กังอยู่ข้างหน้าร้านว่า

พี่พี่ไปช่วยผู้ป่วยไปรับศพอะไรมาหรือเปล่า

เดี๋ยวนี้ประชาชนเขาเข้าใจนะคุณนะ
แล้วก็พี่ผู้หญิงใจดีที่อยู่ที่ร้านเนี่ย
ก็บอกว่าออกไปรอตรงนั้นละกัน

เดี๋ยวจะซื้อไปส่งให้นะครับ
เพื่อเป็นการตอบแทนให้เป็นน้ำใจเล็กน้อย

แล้วก็คนที่ต้องทำงานด่านหน้าทุกคนนะครับ

และเสียงพี่กู้ภัยที่อยู่ในรถก็ดีใจเหมือนกันนะ

ที่พวกคุณทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด

คลิปนี้ถ้าฟังการภาคเสียงมันก็สนุกเหมือนกัน
แต่ว่าบางคนที่เอาไปแชร์ต่อเขาเอาไปใส่เพลงไงคุณ
ตัดต่อใส่เพลงแล้วกลายเป็นแบบคลิปที่ซึ้งเลย

เรียกอารมณ์ไปอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ